คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าวันนี้ได้นำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ว่าตอนดึกเนี่ยคนร้ายก็มอบตัว
เป็นเหตุการณ์ที่แฟนนุ่มเอาเชือกไนลอนรัดคอแฟนสาวของตัวเอง
เชือกไนลอนอย่างเดียวไม่พอเอาโซ่ล่ามสุนัขมารัดคอซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลยนะคะ

ถูกแฟนนุ่มนายพานุวัฒน์จันสนอายุยี่สิบปี
เอาเชือกรัดคอเอาโซ่ล่ามสุนัขรัดคอนี่คือสภาพศพของผู้เสียชีวิต
อยู่บนที่นอนชั้นสองของบ้านบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานสี่ทุ่มคนร้ายมอบตัวกับตำรวจสภศรีราชา
ทีนี้ค่ะ สิบเอ็ดโมงวันนี้ตำรวจนำตัวนายพานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายพนุวัฒน์รับสารภาพแบบนี้นะคะบอกว่าเมื่อวานแฟนสาวก็ออกมาจากห้องน้ำ
นุ่งผ้าขนหนูตัวเดียวอะค่ะนายพานุวัฒน์นั่งอยู่บนที่นอน
นายพานุวัฒน์บอกแฟนว่าขอเงินสองร้อยหน่อย
พรุ่งนี้จะเอาไปทำบุญที่วัด
แต่แฟนสาวบอกว่าไม่มีถ้าจะเอาเงินก็ไปขอแม่สิ
แค่นี้เองค่ะนายพานุวัฒน์บอกว่าโกรธ
ไม่พอใจเพราะเห็นว่าแฟนสาวก็มีเงินตั้งหลายร้อยบาทอยู่ที่ตัว
ทำไมไม่ยอมให้เขาเนี่ยประเด็นตรงนี้แค่เงินสองร้อยอะค่ะ
เถียงกันไปเถียงกันมานายพานุวัฒน์บอกว่าโมโหมาก
เอาเชือกไนลอนสีขาวรัดคอแฟนสาวผลักแฟนสาวลงบนเตียง
ลักษณะแฟนสาวคว่ำหน้าแบบนี้นะคะนี่คือการทำแผนนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ก็จำลองเหตุการณ์เป็นเหมือนแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
จับคว่ำหน้าเอาเชือกไนลอนรัดคอนายพานุวัฒน์บอกว่าเอาหัวเข่าอะค่ะ
กดกลางหลังของแฟนสาว แล้วก็เอาเสียมมาผูกติดกับเชือกไนลอน
เหมือนกับขันชะเนาะค่ะให้เชือกมันแน่น
ตั้งใจว่าจะรัดคอแฟนสาวให้ตายขนาดนั้นเลยนะคะ

แต่ระหว่างขันชะเนาะค่ะคุณผู้ชมเชือกขาด
นายพนุวัฒน์หันไปหยิบเข็มขัดมาสองเส้น
พันคอแฟนสาวแล้วก็เอาโซ่ล่ามสุนัขมาพันคอไว้อีกชั้นหนึ่ง
คือโอ้โหคือต้องการให้แฟนสาวขาดอากาศหายใจตายไปตรงนั้นนะคะ
แค่ขอเงินสองร้อยเนี่ยนะ อะไรจะโหดขนาดนี้ สองร้อยบาทค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วนายพานุวัฒน์บอกว่ารัดคอไปได้สามนาทีนะคะ
รู้สึกแล้วว่าแฟนสาวหายใจไม่ออกแล้วแหละ
ก็เลยเอาเข็มขัดเอาโซ่ล่ามสุนัขออกจากคอ
แต่เชือกไนลอนยังคาคอเอาไว้อยู่อะค่ะ
แล้วนายพานุวัฒน์ก็เดินออกจากห้องไปเลย
ล็อกห้องขี่รถจักรยานยนต์อ้างว่า
ขอไปสงบสติอารมณ์ในป่าแถวบ้านแป๊บนึง
แล้วตอนค่ำโทรหาแม่มอบตัวตอนสี่ทุ่ม
ขอเงินแฟน

เขาไม่ให้ ทะเลาะกันบ่อยไหมคะปกติ

เป็นไงนะ

โอ้โหคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ เงินสองร้อยบาท แล้วอ้างว่า ครับ อืม
ขอเงินแฟนสาวสองร้อยบาทจะเอาไปทำบุญที่วัด แต่แฟนสาวไม่ให้ ครับ
รัดคอเขาตายเลยเนี่ยค่ะ ตำรวจก็นำตัวกลับไปสภ.ศรีราชานะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นี่ค่ะนายพานุวัฒน์จันสนคนนี้นะคะ
เพื่อนบ้านในชุมชนก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ แล้วก็ ทางแม่ของผู้ต้องหา
บอกว่าเพิ่งย้ายมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ได้แค่สิบวัน ก่อนหน้านี้ก็เห็นแค่ตัว
ผู้เสียชีวิตกับแฟนนุ่มอะค่ะก็เลยคิดว่าอยู่กันแค่สองคน
เมื่อวานนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแต่ว่าช่วงบ่ายสามโมงเห็นว่าตำรวจมา
ก็ยังงงว่าเอ๊ะตำรวจมาทำไม มองไปมองมาเอ๊ะกู้ภัยมาด้วย
ก็เลยพยายามมองเข้าไปในบ้านของผู้เสียชีวิตอะนะคะปรากฏว่าอ๋อ
เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายในบ้านหลังนี้ก็เลยรู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่มากกว่าสองคน
นายพนุวัฒน์กับแฟนสาวไม่เคยไม่เคยได้เห็นแบบมาคุยกับคนในพื้นที่อะไรอย่างนี้นะ
เพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างอยู่อะค่ะ
ไม่ค่อยได้มาสูงสิงอะไรกับคนในชุมชนสักเท่าไหร่
ก็อยู่บ้านใครบ้านมันไม่ได้มาคุยสูงสิงกัน

แล้วเขาก็ไม่เคยมาซื้อของที่นี่นะ
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำไป
รู้แก่ว่าเขาอยู่กันแค่สองคน

ไม่คิดว่ามีมากกว่าสองคนด้วยซ้ำอ่า
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีกี่คน

ตอนแรกคิดว่าเขามาจับตัวเงินตัวทองเข้าบ้านซะด้วยซ้ำ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องใหญ่ขนาดนี้
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไง
คุณผู้ชมคะร่างของผู้เสียชีวิตนางสาวรัตนพรเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสภศรีราชาได้ส่งไปตรวจ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ให้ญาติติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามแม่ของคนก่อเหตุ
เรื่องเอกสารและรับศพของผู้เสียชีวิต
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่สกลนครนะคะ

คุณจะมาตั้งสติอะไรตอนที่ฆ่าเขาไปแล้ว
บอกขอไปสงบสติอารมณ์ไปตั้งสติก่อน
ตอนนั้นไม่ไม่ยับยั้งชั่งใจใช่ไหมฮะ
ตั้งสติตั้งแต่แรกแล้วไม่ก่อเหตุแบบนี้น่าจะดีกว่านะคะ